ดูที่ระยองหน่อยระยองเนี่ยก็หนักเหมือนกันเพราะอะไรล่ะ
เรือเรือประมงลูกเรือหกคนคุณผู้ชม

ลอยคออยู่กลางทะเลต้องการความช่วยเหลือเมื่อคืนนี้ค่ะ

นี่เห็นสภาพแล้ว เอาขึ้นมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ครบไหม หกครบเลย
ครบเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มค่ะ
เรือประมงธิดาทองนำลูกเรือประมงทั้งหกคนผู้ชายไทยสองคนนะ
ชาวกัมพูชาอีกสี่ของเรือใดหมึกโชคเจริญวารีก็เอาไปส่งแล้วค่ะ
นี่มาส่งที่ท่าเรือเทศบาลนครระยองที่อำเภอเมืองระยองนะ

เรือใดหมึกโชคเจริญวารีน่ะล่ม
ตอนที่กำลังทอดสมออยู่กลางทะเลระหว่างเกาะจวงกับเกาะจาน
ห่างจากฝั่งประมาณยี่สิบไมค์ค่ะ
โชคดีนะเรือประมงธิดาทองผ่านไปเจอ
แล้วก็เลยช่วยทั้งหกชีวิตขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็พาเข้าฝั่ง
แต่สภาพแต่ละคนดูสิโอ้โหนั่งแบบหมดแรงอ่อนเพลียเหลือเกินนะคะ
ส่วนเรือโชคเจริญวารีโดนคลื่นซัดจมหายไปแล้ว
ข้าวของบนเรือก็จมไปในน้ำด้วย
ทีนี้คุยกับไตเรือโชคเจริญวารีค่ะ
ทอดสมออยู่กลางทะเลจะเตรียมใดหมึก
แต่ว่าคลื่นลมมันแรงคลื่นสูงหลายเมตรเลยซัดมา
ซัดทีเนี่ยเรือล่มเลย

สละเรือสละทรัพย์สินทุกอย่างค่ะ
ของบนเรือเป็นหมื่นนะคุณผู้ชม

หนีตายมาลอยคออยู่กลางทะเลนะ

โชคดีที่เรือธิดาทองผ่านมาเจอไง

นี่เจ้าหน้าที่ก็พามามาล้างแผล